เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องของทีมวอเล็กบอลชายหาดทีมชายไปแล้ว
เป้าหมายของทีมหญิงในชุดนี้บ้างว่าพวกเขามีเป้าหมายอย่างไร
ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
ทำผลงานดีที่สุดคือคว้ารองแชมป์วอลเลย์บอลชายหาดเอเชียปี สองพันสิบสาม กับปี สองพัน
บอลแรกอะค่ะมันมันก็ได้กันทั้งคู่แล้วตอนนี้เหลือเหลือบอลช่วงชิงจังหวะ

การลุกพอเราอาจจะโดดขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ
เราอาจจะสามารถมองคู่ต่อสู้ได้ซ้ายขวาอะไรอย่างนี้
ในการตัดสินใจที่เราแบบในการลุกอะค่ะ
โค้ดเพชรก็จะให้ฝึกความแน่นอนในการวางบอลมากขึ้นค่ะ
ในการตบบอลคือวางจุดแต่ละจุดของการวางบอลนะคะ
ให้เพิ่มความแน่นอนมากขึ้นค่ะ
ด้านเฟิร์นคณิตถาหงพักกับโบ๊ทรำไพพฤกษ์นุ่มวงทีมไทยสอง
เคยทำผลงานดีที่สุดคืออันดับ เก้า ในรายการนี้
ตั้งแต่จับคู่นะคะก็รู้สึกว่าจังหวะบอลเราเข้าขากันได้ดีมากขึ้นค่ะ
แล้วก็การบอกซิกหรือการว่าจะให้เพื่อนเราเก็บตรงไหน

เหมือนรู้ทางกันมากขึ้นเหมือนรู้จังหวะที่จะเล่นมากขึ้นอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เหมือนการสื่อสารของเราเหมือนเป็นจุดเด่นของเรา
เรามีอารมณ์ร่วมหรือว่ามีอารมณ์ที่ดุดันอย่างนี้
เหมือนทำให้คู่ต่อสู้แบบภาวะเราได้
สำหรับปีนี้โค้ชเพชรพันจ่าอากาศเอก

ทีมเต็งได้แก่ออสเตรเลีย จีน คาซัคสถาน
ญี่ปุ่น วานูอาตู และไทย
เบื้องต้นตั้งความหวังทั้งทีมไทยหนึ่งและไทย
จะผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย

ผมเน้นไปเรื่องของการเล่นระดับโลกมากกว่า
ตอนนี้ที่ผมบอกว่ายังยังยากที่กับทีมระดับโลกเนี่ย
คือมันมีหลายแบบหลายอย่าง
ในเรื่องของเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่น
ว่านักกีฬาเราเนี่ยในแต่ละครั้งในแต่ละ แข่งขันในแต่ละครั้งเนี่ย

อันนั้นทุกสิ่งทุกอย่างแต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันต้องมาพร้อมกันหมด
ในเรื่องของสภาพจิตใจ สมรรถภาพร่างกาย

เรื่องทักษะเรื่องของเทคนิค
โค้ชเพชรระบุว่าสถานการณ์ทีมไทย
ยังมีคะแนนสะสมไม่เพียงพอที่จะคัดเข้ารอบโอลิมปิก
จะมีเพียงทางเดียวคือลูกทีมจะต้องจบอันดับให้ดีที่สุด
เพื่อสะสมคะแนนไปจัดอันดับมือวาง
การแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกที่ออสเตรเลีย
ในเดือนมิถุนายน และต้องคว้าแชมป์เท่านั้น
จึงจะได้สิทธิ์ไปโอลิมปิกที่บราซิลเดือนกรกฎาคมนี้
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน